คุณผู้ชมครับติดตามเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่ลบบุรีกันก่อนนะครับ

คนร้ายเนี่ยตามประกบยิงคนขับรถกระบะส่งของ

กระสุนเข้าร่างไปสิบสี่นัดนะครับ

คาดว่าคงยิงใส่ช่วงที่กำลังขับรถอยู่เลยนะฮะ มาม่ามีป่ะ ฮะ ตั้งแต่ทะเลาะกับเมียว่ะ หมดแม็กเลยว่ะ ตายแล้วมั้งอย่าแจ้งก่อน หมดแม็กเลย อะไรนะ เพราะอะไรหรือไม่ใช่เสียงปืนอะไรอย่างเงี้ย ขนาดนี้ไม่ใช่ ฮะ ปืนนะ
คนที่ร้านแถวนั้นยังงงกันอยู่เอ๊ะเสียงอะไร

คุณพี่ผู้หญิงนี่บอกเสียงปืนนั่นแหละทะเลาะกับเมียหรือเปล่าใครยิงอะไรยังไงกัน
บันทึกวินาทีเสียงปืนรัวดังสิบหกนัดนะครับ
เป็นกระสุนที่ยิงใส่นายอัคเดชศรีสะอาดชื่อเล่นชื่อเอกนะฮะอายุห้าสิบสองปี
พนักงานส่งพัสดุเสียชีวิตคารถกระบะตู้ทึบ สีบรอนเทา
รถเนี่ยไปจอดนิ่งอยู่กลางถนนระหว่างพื้นที่หมู่ห้าตำบลนิคมสร้างตนเอง
และหมู่แปดตำบลท่าสาราอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีนะครับ นี่รถคันนี้นะครับ
ตอนแรกชาวบ้านที่อยู่ในคลิปที่อยู่ห่างจากที่เกิดเหตุแค่ห้าร้อยเมตรเนี่ย
คิดว่าเป็นเสียงปืนจากผัวเมียทะเลาะกัน พอมาถูอีกทีเอ้าคนขับรถกระบะส่งของ
นี่กระบะตู้ทึบคันนี้ถูกยิงเสียชีวิตอยู่คารถ
หลังได้รับแจ้งเหตุสพเมืองลบบุรีก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
คนขับรถนะฮะคือนายอัคเดชหรือว่าเอกนะครับ
เสียชีวิตในลักษณะนอนตะแคงราบไปทางซ้ายมือของเบาะข้างคนขับ
จากการชนะสูตรเบื้องต้นนะครับพบว่าเขาถูกยิงเนี่ย
กระสุนเข้าร่างนี่ร่างพลุนทั้งร่างเลยนะฮะสิบสี่แผลนะครับ
กระสุนเข้าสะบักขวาสามนัด เข้าแถวแถวก้นห้านัด
ชายโครงขวาอีกสองนัดตามลำตัวตามแขนตามข้อมือ
ก็ถูกแรงกระสุนปืนเนี่ยจนพลุนไปเหมือนกันนะครับ
นี่คือผู้ตายนะครับ พื้นถนนมีปลอกกระสุน
ปืนขนาดเก้ามมตกระจายเต็มเกลื่อนไปหมดเลยนะครับ
มีกล้องวงจรปิด เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสามนาทีเมื่อวานนี้
นี่ภาพนี้นะฮะ ก่อนถึงซอยจุดเกิดเหตุห้าสิบเมตร
นายอัคเดช ขับรถกระบะตู้ทึบเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวเข้าไปในซอยที่เกิดเหตุ
ก่อนจะถูกยิงเสียชีวิต มีกล้องวงจรปิดนะฮะหลังจากผู้ตาย
ส่งของเสร็จ จะเห็นได้ว่ามีจักรยานยนต์คันนี้นะครับเป็นจักรยานยนต์ต้องสงสัย
ที่ขี่ตามรถเข้าไปแบบติดติดเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
แต่นี่จะเห็นว่านี่เห็นไหมฮะทิ้งระยะแค่ตรงนี้นี่เอง
แล้วไปมีกล้องวงจรปิดที่ปากซอยที่เกิดเหตุนะครับ เห็นวินาที จักรยานยนต์ต้องสงสัยออกจากซอยที่เกิดเหตุ
คันนี้นะฮะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย มุ่งหน้าไปทางอำเภอวังม่วง
ภรรยาของผู้ตายนะครับชื่อนางแก้วตาอายุห้าสิบสองปีนะครับอายุเท่ากับผู้ตายนะฮะ
หลังจากได้รับแจ้งเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุนะครับ
นี่ญาติพี่น้องก็ต้องคอยประคองกันไว้นะครับ
กับช็อกเลยนะฮะ บอกว่าสามีทำงานอยู่กับห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดลบบุรี
ทำงานลักษณะเข้าเวรวันเว้นวัน ช่วงที่ วันเว้นวันเนี่ยจะไปรับจ๊อปขับรถส่งพัสดุด้วย
ปกติจะกลับถึงบ้านสองถึงสามทุ่มเมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุไม่นานนะฮะ
โทรหาสามีถามว่าถึงไหนแล้วรอกินข้าวอยู่
เนื่องจากพรุ่งนี้ก็คือวันนี้นี่แหละ หมอเนี่ยนัดตรวจเลือดเดี๋ยวต้องงดอาหารก่อน
เธอบอกสามีบอกให้กินไปก่อนเลยกำลังส่งของอีกสองสามจุดถึงจะเสร็จ
หลังจากนั้นก็ได้รับแจ้งเหตุว่าสามีถูกยิงเสียชีวิต
เธอบอกเธองงมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ปัญหากับเพื่อนร่วมงานก็ไม่มี แต่ถ้าเป็นงานที่ส่งของเนี่ยเธอบอกเธอไม่รู้ ค่ะ
แต่ถ้าที่ห้างที่ทำอยู่เนี่ยไม่มีปัญหากับใคร
มีเก้าอี้บ้างไหม พาไป

กำรวจ

จะขี้หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้แต่เขาไม่หาเรื่องใคร
เขาเคยเล่าอะไรเกี่ยวเรื่องความทะเลาะเบาะแว้งกับ เพื่อนร่วมงานหรือว่า อะไรไหม

มอ ยังไงอะ

หลายนัดเลยเหรอ
โดนยิงไปสิบหกนัดนะฮะกระสุนเข้าร่างสิบสี่นัด
ชาวบ้านในพื้นที่นะครับในซอยจุดเกิดเหตุบอกกับเราว่า
ตอนแรกได้ยินเสียงปืนดังสามสี่นัดนะครับ
จากนั้นดังรัวติดติดกันอีกนะฮะ

ไม่มีใครกล้าออกมาดูจนสิ้นเสียงปืนนะ

คนร้ายเนี่ยใส่เสื้อลายพรางทหารกางเกงขาสั้น
ขี่จักรยานยนต์สีดำนะครับ
ขี่ออกมาจากซอยที่เกิดเหตุ
ออกมาจากถนนสายลบบุรีวังม่วง
แล้วก็ขี่รถมุ่งหน้าไปทางอำเภอวังม่วง

ทุกคนเนี่ยบอกตรงกันนะฮะ ค่ะ ตอนแรกก็ดังปั้งปั้งก็ดังอย่างเงี้ยแล้วก็เงียบไปพอหลังมาก็ปั้งปั้งปั้ง รัวเลย รัวเลย ได้ยินเสียงคนตะโกน ไม่มี เงียบ

อื่นมาก็ไม่รู้แต่รถนี่เขาก็วิ่งปกตินะ อืมเขาวิ่งมาส่งของส่งอะไรเห็นเรื่อย เห็นบ่อยใช่ไหม ขี่รถมาโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเห็นแต่ว่าเขาวกกลับแค่นั้นเองเขาขี่ไปหน่อยแล้วเขาก็วกกลับ ตอนยิงป้าก็ไม่ไม่เห็นเลย รู้สึกจะเป็นสีดำนะแต่ป้าจำไม่ได้นะป้าก็ขี่รถมาป้าก็ไม่ได้ป้าไม่ได้เปิดหมวกกันน็อกป้าก็ วกกลับแล้วยิงหรือว่ายิง
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
นี่คือบ้านที่ผู้ตายมาส่งของเป็นหลังสุดท้ายนะ
ก่อนที่จะถูกยิงเสียชีวิต

ผู้ตายมาส่งของเมื่อสิบแปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนะครับ
ซึ่งตอนที่มาส่งของก็มีท่าทางเร่งรีบ

เจ้าของบ้านบอกว่าก็เออเขาก็คงจะ

นี่คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วย
นี่ฮะกล้องวงจรปิดที่ คุณอัคเดชเนี่ย
เขามาส่งของเป็นหลังสุดท้ายเมื่อวานนี้

ขี่ตามหลังไปแล้วก็ถูกประกบยิงเสียชีวิตคารถ
นี่นะฮะสิบแปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที
เจ้าของบ้านบอกตอนนั้นก็โอนเงินค่าพัสดุให้สามร้อยแปดสิบหกบาท
ซึ่งในสลิปโอนเงินเนี่ยระบุเวลาไว้
ตอนที่โอนกันเสร็จเรียบร้อย สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
แล้วเขาก็ขึ้นรถขับรถออกไป
แต่ตอนที่ออกไปก็ยังแปลกใจอยู่ว่า
เอ๊ะ ทำไมยังไม่รีบออกรถจะไปส่งของต่อ

เพราะตอนเอาของมาให้ดูท่าทางเร่งรีบ
แต่พอขึ้นรถไปแล้วทำไมถึงยังไม่ออกรถ
ไปส่งของต่อเห็นว่าเขานั่งคุยโทรศัพท์อยู่ในรถอะ
เกือบสิบนาทีนะฮะ จอดอยู่หน้าบ้านเนี่ยสิบนาที

จากนั้นอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็มีการแจ้งเหตุกันว่า
มีคนถูกยิงเสียชีวิตคารถส่งของ
พอมาเห็นตามข่าวเห็นสภาพรถถึงได้รู้ว่า
เอ้านี่เพิ่งมาส่งให้บ้านเรานี่
อืม ทะเลาะกับเบียร์ว่ะ
ก็เหมือนกับว่าน่าจะรีบส่งให้หลายบ้านหรือเปล่า

แต่พอจริงแล้วก็ไม่ได้รีบก็คุย

คนนี้มาส่งที่นี่บ่อยไหมครับ
ครั้งแรกนะที่ที่พี่รับกับเขา

ตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ไปที่สพเมืองลบบุรีนะฮะไปติดตามความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ
แล้วก็ไปตรวจสอบรถของผู้ตายด้วยนะฮะเพื่อดูร่องรอยของวิถีกระสุนต่าง
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่าคนร้าย น่าจะคือคนที่ขี่จักรยานยนต์
ตามหลังรถกระบะตู้ทึบส่งของของผู้ตาย จากนั้นได้ยิงใส่ผู้ตายเนี่ย
ตอนที่รถของทั้งคู่ยังอยู่บนถนน ยังขับยังขี่กันอยู่ลักษณะตามมาประกบยิง
ก่อนที่คนร้ายจะกลับรถแล้วก็ขี่หลบหนีมุ่งหน้าไปทางพื้นที่อำเภอวังม่วง
ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าคนร้ายคือใคร จากการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของผู้ตายยัง
ยังไม่พบว่ามีเบอร์โทรศัพท์ต้องสงสัยนะครับ แล้วก็ทำให้ทราบว่าเมื่อวานนี้วันเกิดเหตุผู้ตาย
มีรายการต้องไปส่งพัสดุให้กับลูกค้าประมาณสิบชิ้น ก่อนจะเกิดเหตุได้โทรหาลูกค้าบ้านที่จะส่งของเท่านั้น
ประวัติทางคดีของผู้ตายไม่เคยมีคดีนะฮะเกี่ยวกับยาเสพติดหรือว่าคดีอื่นนะครับ
กับครอบครัวก็ ปกติดีเป็นคนรักครอบครัวขยันขันแข็งขยันทำงานไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
แล้วคำถามก็คือแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอะ ตำรวจตั้งไว้หลายประเด็นนะครับ
อาจจะเป็นเรื่องของหนี้สินค่าบ้านค่ารถหรือเปล่า หรือว่าที่นี่ที่ยืมเงินมาส่งเสียลูกสาวหรือเปล่า อืม
ประเด็นที่สองคือเรื่องความขัดแย้งในที่ทำงานเดี๋ยวต้องไปไล่ตรวจสอบดู
ประเด็นที่สามอันนี้ต้องขยายผลคือเรื่องการพนันหรือว่ายาเสพติด
ไม่เคยมีคดีจริงแต่ตอนนี้ไปเกี่ยวข้องยังไงหรือเปล่า
และประเด็นที่สี่นะฮะก็เหมือนกับที่ท่านผู้ชมหลายท่านส่งข้อความมานะ
ก็คือกรณีพิพาทบนท้องถนนหรือเปล่า

เดี๋ยวต้องไปไล่ตรวจสอบดูว่าจักรยานยนต์คันนั้นคือใคร
ตอนนี้สอบปากคำพยานแวดล้อมไปแล้วห้าปากนะครับ
รวมทั้งภรรยาของผู้ตาย แล้วก็ผู้จัดการบริษัทขนส่งที่ผู้ตายทำงานอยู่ด้วย